คุณผู้ชมคะไปดูที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะแล้วก็ยังประสบปัญหาอยู่
เพราะว่าบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยทีเดียว
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่รายงานว่าต้นทุเรียนค่ะใบก็เริ่มเหลือง
เริ่มร่วงแล้วนะคะเพราะว่าเจอน้ำท่วม
เราไปติดตามนะคะจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท่าแซะชุมพรนะคะเชิญค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ
ในขณะนี้พบว่าระดับน้ำนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ของตำบลท่าข้ามเองนะครับ
พบว่าระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ยังมีบางพื้นที่โดยเฉพาะในหมู่ที่หนึ่งนั้น
ยังคงมีน้ำท่วมสูงบางจุดนั้นประมาณหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ
แล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปสำรวจ
ความเสียหายของชาวบ้านก็พบว่ามีสวนทุเรียนของชาวบ้านนะครับ
ได้รับความเสียหายเพราะพบว่าใบของมันเริ่มเริ่มเหลืองนะครับ
แล้วก็ มีใบร่วงนะครับ สวนนั้นต้องเร่งสูบน้ำออกจากสวน
แล้วก็คาดว่า สามถึงสี่ เดือนนะครับคงจะฟื้นฟูต้นทุเรียนได้ครับ
วันนี้ผมและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายที่หมู่๑
ตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ
หลังต้องประสบกับน้ำท่วมมาตั้งแต่วันที่แปดมกราคมที่ผ่านมา
และเป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรกของอำเภอท่าแซะ
ก่อนที่จะไหลลงสู่ตำบลนา ท่าแซะตามลำดับในพื้นที่ยัง ที่ผมเดิน สูงประมาณหกสิบเซนติเมตรแต่บางจุดน้ำยังคง ถึงระดับคอผมนะครับ
ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ทำให้ชาวบ้านบางคนยังคงต้องอาศัยอยู่กับน้ำอย่างต่อเนื่อง
อกจากนี้ในเส้นทางที่ผมเดินเท้าเข้าไปนะครับ
ต้องระมัดระวังทางปาล์มน้ำมันที่มีหนามแหลมคม
และน้ำที่เย็นจัดนะครับเสี่ยงต่อการเป็นตะคริวอีกด้วยครับ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่สูงนะครับ
หลังน้ำลดลงนะครับต่างก็พากันล้างบ้าน
ทำความสะอาดเพื่อที่จะดำรงชีวิตต่อไปครับ
ส่วนบ้านไหนที่น้ำยังคงท่วมขังก็ยังต้องจมอยู่กับสายน้ำ
อย่างเช่นบ้านของคุณตาสำรานและคุณยายสมวงเกรดนวลนะครับ
อายุเจ็ดสิบเก้าและแปดสิบปีต้องทนอยู่กับน้ำที่ท่วมขัง
ทั้งคู่ต้องอยู่กันอย่างยากลำบากและต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะด้วยอายุที่มากนะครับทำให้ต้องมีบุตรหลานที่อาศัยอยู่
คนละบ้านนั้นต้องมาช่วยดูแลครับ
นอกจากนี้ชาวสวนทุเรียนต่างก็เร่งสูบน้ำออกจากสวนนะครับ
เพราะเกรงว่าทุเรียนจะได้รับความเสียหายหลังต้องจมอยู่ในน้ำนานกว่าสี่วัน
และพบว่าใบของมันเริ่มเหลืองและร่วงนะครับ
ซึ่งหากน้ำท่วมยาวนานกว่านี้ต้นทุเรียนต้องยืนต้นตายอย่างแน่นอน
นั่นก็หมายถึงชาวบ้านต้องขาดรายได้จำนวนมาก
เพราะทุเรียนในตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะแห่งนี้นะครับ
ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่สร้างรายได้อย่างงามให้กับชาวบ้านครับ
น้ำ ฝนตกและน้ำท่วมแล้วก็ใบใบร่วงมีผลต่อการไม่ไม่ไม่อดด เพราะว่า มันจะ ขาดสารอาหารที่ไปปรุงไว้ที่ใบแล้วก็มันจะ
ขณะที่นายก ตำบลท่าข้ามนะครับ
ขณะนี้ ความดีขึ้นนะครับเพราะระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
ในคลองท่าแซะเองแล้วก็คลองลับล่อที่รับน้ำมานะครับ
ส่วนสิ่งหนึ่งที่อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือและเร่งดำเนินการมากที่สุด
คือโครงการสร้างอ่างกักเก็บน้ำท่าแซะ
หลังเคยเสนอโครงการนี้ผ่านแล้วแต่เรื่องดังกล่าวกลับถูกระงับและก็เงียบไปครับ
อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลเลยนะครับ
ฝากถึงท่านนายกประยุทธ์เลยเพราะว่าที่อำเภอท่าแซ่เนี่ยมีโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ซึ่งศึกษาแล้วดำเนินการบ้างบางส่วนแล้วและโครงการนี้ระงับไป
ทำให้ส่วนหนึ่งเลยนะครับซึ่งแล้วก็เป็นส่วนหลักด้วยในเรื่องของการระบายน้ำ
กักเก็บน้ำเพราะตัวอ่างไม่ได้สร้าง แต่สร้างประตูรับไว้ก่อนสุดท้ายอ่างทำไม่ได้
ประตูระบายน้ำก็เลยทำหน้าที่เป็นกั้นน้ำ เกินกำลังความสามารถเมื่อถึงเวลาก็ต้องระบาย
สุดท้ายก็จะมีปัญหาอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ดำเนินโครงการอ่างให้สำเร็จตามที่เราได้ศึกษา
สำหรับตัวเลขความเสียหายขณะนี้นะครับภายในตำบลท่าข้ามมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสี่หมู่บ้านจากทั้งหมดสิบห้าหมู่บ้าน
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนประมาณสามร้อยหกสิบครัวเรือนแต่ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะนี้
คาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันนั้นก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติหรือเริ่มคลี่คลายนะครับ
และไม่มีน้ำฝนที่ตกลงมาซ้ำเติมครับ

ซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่า
ในพื้นที่อำเภอท่าแซะอาจจะเข้าสู่สถานการณ์คลี่คลาย
และก็เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ
ส่วนภาพรวมของจังหวัดชุมพรในขณะนี้นะครับ
พบว่าประชาชนในแปดอำเภอที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนั้น
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน คน
จำนวน สองหมื่นสามพัน ครัว ผู้เสียชีวิตไปแล้ว สาม คนครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ